ดิฉันก็พาไปต่อค่ะคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อเลยกับอำเภอที่เล็กที่สุดในประเทศไทยคุณรู้ไหม

เกาะศรีชังเป็นอำเภอที่ตั้งอยู่บนเกาะด้วยนะคะ
ตามไปเลยจุดแรกที่จะพาไปเป็นพระราชวังเก่าที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า
เพราะว่าอากาศที่นั่นเขาบอกว่ามันเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ตลอดปีเลยนะคะ
แล้วก็คุณจะเห็นไหมว่าบรรยากาศมันมีแบบว่า น้ำทะเลสีฟ้าตัดกับท้องฟ้าสีสวย
แล้วมันมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มาก
มันเหมาะกับเป็นสถานที่สำหรับการประทับพักฟื้นของพระบรมวงศานุวงศ์ในสมัยนั้นนะ
เขาบอกแบบนี้และก็พลาดไม่ได้เลยนะคะกับฐานพระที่นั่ง
คือเขาบอกว่าฐานพระที่นั่งตรงนี้เป็นร่องรอยความยิ่งใหญ่ของพระที่นั่งไม้สักทองหลังหนึ่ง
ที่ปัจจุบันนี้ตอนนี้คือพระที่นั่งวิมารเมฆค่ะ
โหเห็นมุมสูงแล้วอื้อหือ
ส่วนอันนี้ที่จะพาไปเนี่ยนะคะลัดเลาะขึ้นเขาไปบนเกาะศรีชังไปสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่
เจ้าพ่อเขาใหญ่ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนทั้งในทั้งนอกเกาะเลย
ชมความอัศจรรย์ของหินย้อยรูปร่างคล้ายกับคนที่เขาเชื่อกันว่านี่แหละ
คือเจ้าพ่อเขาใหญ่ตามตำนานเรื่องเล่า
ต่อกันด้วยร้านเด็ดร้านเด็ดอาหารท้องถิ่น
อย่างร้านป้าหน่อยริมทางโอ้โหคุณมันเด็ดจริง
มีอาหารทะเลสดส่งตรงจากท้องทะเลมาเกาะเลยค่ะ
พบกับเมนูเด็ดที่เรียกน้ำย่อยคุณผู้ชมได้เยียวยาหัวใจได้มากมาย
ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอด

อร่อยมากดูหน้าดิฉันเป็นต้นนะคะ
อร่อยมากรสชาติจัดจ้านเข้มข้นกลมและที่สำคัญราคาไม่แพงเลย
ไม่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมเนี่ยคุณเห็นไหมนี่คืออะไร
ปากการังหรือเปล่า ถูกต้องค่ะจะพาไปชมการเพาะเลี้ยงปะการังอ่อน
สถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

คุณจะไปพบกับปากการังรูปร่างแปลกตาด้วย
ที่สำคัญดิฉันได้ทดลองเพาะพันธุ์ปาการังด้วยมือตัวเองนะ
โอ้โหเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดนะ สุดยอดมากจริง

เรื่องราวดีทั้งหมดแบบเต็มในรายการโอ้โหไทยแลนด์นะคะ
วันพรุ่งนี้อาทิตย์ที่สามมีนาคมเวลาเที่ยงครึ่ง
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
โอ้โหไทยแลนด์ทุกวันอาทิตย์เที่ยงครึ่ง
พรุ่งนี้เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแบบไม่ไกลกรุงเทพ
แล้วก็ได้แบบซึมซับบรรยากาศที่มันแบบดีดีอาหารอร่อยอร่อย สีชังจ้ะ สีชังนะ
สีชังที่จังหวัดชลบุรีใครใจร้อนไปเที่ยวตอนนี้ก็ได้ ไปได้เลยไปที่นั่นแล้วจะบอกว่าอากาศมันเย็นมันไม่ร้อน